บรรดานักการเมืองที่เดินทางมาร่วมงานไว้อาลัยนายบรรหาร
ต่างรู้สึกเสียใจนะครับแล้วก็ตกใจกับการจากไปของบุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองของไทย
ไปฟังเสียงความรู้สึกของพวกเขากันครับ
ท่านเป็นตัวอย่างของนักการเมืองรุ่นหลังในหลายๆด้านโดยเฉพาะ การเป็นผู้บริหารที่ ทำงานตัดสินใจรวดเร็วทำงานเร็วมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นคนที่ประสานฝ่ายต่างๆได้ดีนะครับพูดอะไรคำไหนคำนั้นเป็นคน จริงใจนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ คนรุ่นหลังก็ศึกษาท่านเป็นแบบอย่าง
หลายๆครั้งก็เคยทำงานร่วมรัฐบาลด้วยกันในหลายยุคหลายสมัยนะครับ ก็ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว ของท่านบรรหารนะครับที่สูญเสีย บุคลากรสำคัญ บุคคลสำคัญของครอบครัวในครั้งนี้นะครับ
ในทางการเมืองก็ต้องนับว่าท่านบรรหารเป็นนักการเมืองอาวุโส ที่มีบทบาทสำคัญ ในทางการเมืองอยู่ หลายช่วงหลายครั้ง ของประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยนะครับ และท่านก็มี ส่วนอย่างสำคัญนะฮะใน โดยเฉพาะในพรรคชาติไทย นะครับที่ ท่านมีส่วนร่วมมาตั้งแต่ต้น
สิ่งที่ท่านได้ทำมานั้นเนี่ยก็คือการได้แสดงตนให้เห็นว่าเป็นผู้ที่สนใจเรื่องการพัฒนา แล้วก็ท่านก็พัฒนา บ้านเกิดเมืองนอนของท่านจนเป็นที่ยอมรับ ของทุกๆฝ่าย ในขณะเดียวกันท่านเองก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องการปฏิรูปทางการเมืองตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และครั้งนั้นก็ต้องถือว่าเป็น เป็นอนุสาวรีย์สำคัญที่ท่านได้ปักหลักไว้ให้กับรัฐธรรมนูญ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ช่วยเป็น เป็นหลักเป็นฐานให้คนไทยมีความเชื่อว่าการปฏิรูปทางการเมืองเป็นสิ่งที่ทำได้หากผู้มีอำนาจ มีความแน่วแน่ตั้งใจที่จะทำเพราะฉะนั้นใช้เวลาประมาณไม่เกินสองปีก็สามารถก้าวไปสู่การมีรัฐธรรมนูญที่ถือว่าเป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน นั่นก็เป็นเสียงของบุคคลที่เคยร่วมงานกับทางด้านของคุณบรรหารนะครับซึ่ง คุณบรรหารเนี่ยถูกยกย่องให้เป็น ค่ะ
หลักในการเป็นคนที่พัฒนาเมืองสุพรรณบุรี จากเดิมเนี่ยเป็นแค่เมืองทางผ่านเมืองเล็กๆแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นต้นแบบของเมืองที่พัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับมีความเจริญมีความก้าวหน้าทั้งเรื่องของถนนหนทางทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเมื่อวานนี้ชาวสุพรรณก็ได้มีการจัดทำบุญสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ค่ะ ค่ะใช่ กับคุณบรรหารด้วยนะครับ